ท่านผู้ชมครับมีสองหนุ่มพี่น้องนะฮะ
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์แต่ทำงานอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ย
เขาเอาคลิปที่ถูกกาดของผับแห่งหนึ่งรุมทำร้ายเนี่ย
มาร้องขอความเป็นธรรมขอความคืบหน้าทางคดี
นะฮะไปดูคลิปนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พี่พี่ กูบอกแล้วเนี่ยเราวะ
พี่พี่ใจเย็นใจเย็นครับค่อยคุยค่อยคุยค่อยคุยครับพี่
นั่งลง แม่มันแม่มันลง
นี่ฮะ คนเจ็บเนี่ยสองพี่น้องเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหกาดกลุ่มเนี้ยเป็นกาดของผับสิบกว่าคนเนี่ย
อาวุธครบมือนะปืนสนับมือนะขวดกระบองรุมทำร้ายเขาไม่ยั้งเลยนะฮะจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ
พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็เลยไปแจ้งความแล้วก็เอาคลิปมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมผ่าน
สื่อมวลชนนะครับคนที่ถูกทำร้ายนะฮะมีนายทศพลใจมั่นอายุสามสิบกับน้องชาย
อภิวัตใจมั่นอายุยี่สิบแปดนะครับนี่ฮะเขาบอกบาดผงบาดแผลนะ
ครับน่วมทั้งตัวนะครับถูกทำร้ายแบบเตะ
ต่อยแบบไม่ยั้งจนสลบอะนะฟื้นอีกทีคืออยู่โรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทั้งคู่บอกว่าเกิดขึ้นที่ริม
ถนนที่เป็นหน้าผับแห่งหนึ่งนะฮะถนนมิตรภาพนะครับ
ในวันที่สองมีนาคมช่วงตีสองนะครับ
ตอนนี้ก็ฟื้นแล้วสามมีนาคมที่ผ่านมา
ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองขอนแก่นนะฮะ
โดยฝ่ายของน้องชายเนี่ยเขาบอกว่าคืนวันนั้นนะ
เขาก็ไปกับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสี่คน
ไปที่ผับที่เกิดเหตุนะครับก็ไปดื่มกินกัน

เขาก็ลากพี่กลับไปมีปากเสียงกันอยู่ในรถ
นะทะเลาะกันอยู่ในรถสองคนแต่รถไม่ได้ปิดกระจก
พอเสียงมันดังนะอยู่มีคนตะโกนด่า
เขาก็ขับรถออกไปแล้วนะค่ะแต่มีขวดเนี่ย
เครื่องตามมาก็เลยจอดรถพี่เขาเลยวิ่งลงไปปรากฏว่าวิ่งลงไปเนี่ยไปเจอกาดของผับเนี่ยสิบกว่าคนนะฮะ
แล้วจังหวะนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

จังหวะนั้นสะดุดล้มอีกฝ่ายน้องชายสะดุดล้มอีก

มีวัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งมาเอาขวด
ปลาใส่หน้ารถใส่พี่ชายผมนะครับ

แล้วทีนี้พี่ผมก็วิ่งตามไปผมก็วิ่งลงไป

แล้วกาดกาดก็มาแล้ว

ใช่ครับ พวกพวกผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำร้ายใครด้วยวันนั้น

ผับหัวหน้ากาดเนี่ยแล้วก็กลุ่มกาดด้วยมาให้ปากคำกันต่อไป
เพราะว่าคนเจ็บเขามาแจ้งความเอาไว้นะครับ
จากนั้นจะแจ้งข้อหาแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานต่าง นะคะ